ตามกันต่อเมื่อวานนี้ค่ะกับน้องเรที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วผีเข้าอะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วองค์ลงคือพูดไม่เป็นภาษามีการร่ายรำด้วย

ครัวก็บอกว่าเนี่ยน่าจะโดนทำคุณสัยโดนทำของ
เลยอยากให้หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยหน่อยที่บ้านแพ้วสมุทรสาครใช่ไหมคะ
คือวันนี้เนี่ยนะคะคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวเราอะ
ก็รอนะรอหมอปลาพร้อมกับน้องเรย์อยู่ที่บ้าน
แล้วอยู่น้องมีอาการแบบนี้ระหว่างรอหมอปลาค่ะ
เนี่ยค่ะอยู่น้องเรย์ก็มีอาการแบบว่า

พูดภาษาที่ฟังไม่เป็นภาษาที่เรารู้จักกันอะนะ
ญาติต้องเข้ามาบอกว่าเอ้ยออกนะออกนะเหมือนเหมือนเข้ามาคุยกับผีค่ะ

เพราะว่าอยู่ก็มีวิญญาณอีกตนนึงสิงแทนที่
แล้วบอกว่าเนี่ยมาจากข้างทางเห็นน้องเขาเหนื่อยก็เลยเข้ามาอยู่ในร่างของน้อง
แต่อย่าถามชื่อนะเพราะไม่รู้ชื่อตัวเองเหมือนกัน
ตกใจก็เลยกระโดดเข้าร่างน้องมาแต่ออกจากร่างไม่ได้
วันนี้กินข้าวได้สี่คำเยอะกว่าปกติที่กินได้สองคำ
แล้วก็บอกว่าสวยพูดเก่งอยากออกทีวีแล้วก็ออกจากร่างไปค่ะ
อย่าเข้ามา อย่าออกกล้อง ออกนะ ออก ว่า ไงคะเออ เออนั่งอะอะ นั่งนั่งจริง เปล่า เอ้ยนี่คุณ ยาวเจ๋ ยหนู ก็มาเนี่ย หนูก็ อยากจะมาออกกล้องมั่งนะคะ ใช่ หนูบอกให้เขาออกหนูออกให้หน่อยอะค่ะ

เนี่ยหนูก็เลยแบบ จริงเขาไม่ได้อย่างนี้นะ

ค่ะ มาเข้าทำไมมาเข้าเขา
น้องตกใจแล้วหนูก็เข้าน้องมาเลยค่ะ
หมอปลามาแล้วนะคะ
ในที่สุดหมอปลาก็มาถึงบ้านของน้องเรค่ะ

อยากออกค่ะหนูจำเอามา อันนี้
อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องเรนี่เป็นน้องเรหรือว่าเป็นตนไหนหรือเปล่า

หมอปลาเนี่ยมาถึงปุ๊บเข้าไปหาน้องเรย์กับคุณแม่ก่อนเลย

เดี๋ยวต้องพาน้องเรย์ไปรักษาตัวที่บ้านที่เพชรชบุรีสัก สองถึงสาม วันน่าจะหายดี
มีจังหวะหนึ่งหมอปลาตะโกนแล้วจับตัวน้องเรด้วยนะ

แล้วก็จะที่

เพลงบอมต้นในฐานะที่คุณเป็นนักข่าว คุณแปลให้ผมฟังหน่อยดิ น้องเลปะเนี่ย ใช่น้องเลไหม

ตกใจเหมือนกันค่ะแล้วน้องเรย์ก็
พูดภาษาไม่เป็นภาษาคนอะหมอปลาเลยถามนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมด
บอกไหนในฐานะที่คุณเป็นนักข่าวคุณแปลให้ผมฟังสิ
ทุกคนก็แปลไม่ได้อะค่ะแล้วมีนักข่าวคนหนึ่งถามบอก
นี่ใช่น้องเรป่ะเนี่ยน้องหันขวับกลับมาเลยนะ
แล้วก็ตอบแต่ไม่รู้ว่าตอบภาษาอะไร
หมอปลาบอกว่าเอาจริงเลยนะถ้าสังเกตตั้งแต่หมอปลาเข้าบ้านมาเนี่ย
เห็นอาการอะไรไหมล่ะไม่มีหาวไม่มีน้ำตาไหลไม่มีคลื่นไส้อาเจียน
หมอปลาบอกสัมผัสอะไรไม่ได้เลยแต่ในเมื่อครอบครัวนี้เขามีความเชื่อว่าถูกคนทำของใส่
หมอปลาจะยืนยันให้ฟังแบบนี้แล้วกันว่าไม่มีแต่ถ้าทำได้
ถ้ามันมีใครทำของใส่ได้จริงมาเลยมาทำของใส่หมอปลานี่
แม่ก็เลยถามว่าแล้วอาการน้องเรมันคือยังไงล่ะ
หมอปลาก็บอกว่าอาการของน้องเนี่ยเป็นเพียงอาการคล้ายมีสิ่งอื่นมาแฝงเลยทำให้เครียด
หูแว่วไม่ได้มีผีสัมภเวษีหรือว่าถูกทำของอะไรทั้งนั้นแหละ
ถ้าทำได้ ช่วยมาทำให้หมอปลาเนี่ยไส้ทะลักหน่อยดิแต่อย่าเอามีดมาแทงแล้วเอาปืนมายิงนะ
ให้คุณใส่ที่มึงคิดว่ามึงทำกันได้มาทำหน่อยดิ แล้วผมจะคานไปหาพวกคุณน่ะ

ก็เคสแบบนี้เราต้องให้กำลังใจครอบครัวเขา

พญานาคอะครับตอนนี้น้องก็ดีขึ้นมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เราเยียวยาให้ได้ครับเคสแบบนี้เราต้องเยียวยา
ด้านจิตใจสภาพตัวเขาด้วยครับ
พอได้ยินแบบนี้คุณแม่น้องเรย์แล้วก็น้องเรย์บอกว่ารู้สึกดีขึ้นมากเลย

บอกอยากให้น้องไปอยู่กับหมอปลาเพราะว่าอยากให้น้องหาย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยน้องเรย์ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยขายของหาเลี้ยงครอบครัว
เรเองก็บอกว่าอยากหายจากอาการที่เป็นอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าอาการที่เป็นเนี่ยทำให้น้องไม่มีแรงแล้วก็กินข้าวไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากจะมีชีวิตปกติแบบที่เขาเป็นกันนะคะ
เพราะว่าไม่อยากเป็นอย่างนี้มันทำให้เราร่างกายแย่

ค่ะ แล้วเราเราจะไปอยู่กับหมอ

เราก็อยากจะให้เขารักษาให้เขาหาย

ดีใจตื้นตันหรือเศร้าหรือมีความรู้สึกยังไง

ที่จะพาลูกเราไปรักษาให้หาย

นี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าอาการผีเข้าผีออกเป็นแบบนี้นี่เอง
คือเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกแบบนี้

แล้วอยากออกเมื่อไหร่มันก็ออกไปเองอืม

เดี๋ยวขอเก็บเสื้อผ้าอะไรใดก่อน
แล้วพรุ่งนี้แม่จะไปส่งน้องเรที่บ้านหมอปลาเอง
เอาเป็นว่าก็มีหนทางคลี่คลายแล้วเนอะ